ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราตามความคืบหน้าให้นะครับ
หลังจากที่มีกรณีที่อาจารย์มหาวิทยาลัยคนหนึ่งนะครับ
ออกมาเปิดเผยว่าถูกตะขาบเลื้อยเข้าไปในกางเกงยีน
แล้วก็กัดที่บริเวณโคนขากับลูกอันทะรวมสี่จุดด้วยกัน
ขณะนั้นนั่งอยู่ในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งนะครับ
เรื่องนี้มีคำถามตามมาว่าตกลงตะขาบตัวนี้
ติดตามตัวอาจารย์มาตั้งแต่นอกห้างหรือว่าในห้าง
แล้วความคืบหน้าที่ทางห้างชดเชยเยียวยานั้นเป็นอย่างไรบ้าง

กางเกงที่อาจารย์พีรพัฒน์ธีรเดชใส่ในวันนี้
เป็นตัวเดียวกันกับที่ใส่ในวันเกิดเหตุ
เพื่อยืนยันว่าช่วงปลายขากางเกงมีช่องว่างเล็ก
ตะขาบสามารถไต่เข้าไปได้
โดยยอมรับว่าขณะนั้นไม่รู้สึกตัวและเป็นไปไม่ได้แน่นอน
ตะขาบจะติดไปจากที่บ้าน
เนื่องจากจะต้องเดินทางจากบ้านไปที่ห้างดังกล่าว
ก่อนที่จะนั่งติวหนังสือกับนักศึกษานานกว่า สี่ ชั่วโมง

บริเวณห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งย่านเกษตรนวมิน
ซึ่งมีการเคลื่อนไหวร่างกายตลอดเวลา
ก่อนที่จะทราบว่ามีตะขาบตัวยาวประมาณไม้บรรทัด
กัดเข้าที่ของลับและบริเวณโคนขาจำนวนสี่จุด
แต่กลับไม่ได้รับการเยียวยาทางด้านจิตใจใด
จึงได้ส่งเรื่องราวมายังสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวี
มาได้ยังไงถ้าเกิดมันมาจากที่อื่น
อาจารย์ใช้เวลาอยู่ในห้างนั้นค่อนข้างนานมาก
แล้วก็เดินเดินเดินตลอดเวลา
อาจารย์คิดว่ามันโดนตรงที่อาจารย์ไปนั่ง

ดมันจะมีกระถางต้นไม้มีอะไรอยู่

อย่างว่าเนี่ยคือว่าเราก็ไม่รู้ว่านี่คือกระบอกเล็กหรืออะไร
แต่นี่คือกางเกงที่เกิดเหตุมันมีช่อง
ตะขาบลำตัวยาวสีแดงที่ถูกบันทึกไว้ได้
ถูกคาดการณ์โดยดรพัชรดานัยสวัสดิ์
อาจารย์ประจำภาควิชาสัตววิทยา
คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์

ซึ่งพบเป็นจำนวนมากในประเทศไทยและทวีปเอเชีย
โดยตะขาบนี้มักจะอาศัยอยู่ตามบ้านเรือนทั่วไป

ส่วนลักษณะของตะขาบบ้านจะมีลักษณะตัวใหญ่
พบใหญ่สุดขนาดตัวยาวถึง สามสิบ เซนติเมตร
ลำตัวมีลักษณะสีน้ำตาลเข้มออกแดง
ส่วนขาจะมีสองขาต่อหนึ่งปล้อง
ด้านข้างลำตัวแต่ละปล้องจะมีรูจมูกที่ใช้หายใจ
ขาคู่แรกจะกลายเป็นเขี้ยวสองข้าง
หากถูกกัดตะขาบจะปล่อยพิษผ่านเขี้ยวออกมา
ทำให้ผู้ที่ได้รับพิษมีอาการเจ็บปวดและแผลบวม
ส่วนอาการจะมากหรือน้อยนั้นขึ้นอยู่กับปริมาณของพิษ
ถ้าหากว่าเป็นรูปที่เขาถ่ายมาเป็นตัวที่กัดอาจารย์ท่านนั้นจริงๆ

ตะขาบเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะชอบซุก นะคะ

จะอยู่ตามมุมหลืบตามที่มืดชื้นหรืออะไรแบบนี้ค่ะ

อาจจะไปเข้าโดยบังเอิญหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ
มันมืดมันอยู่ในร่มผ้าเนาะมันก็จะมืด
ขณะที่พันธบรวจเอกอภิวัตชัยศรีสุด
กำกับการสถานีตำรวจนครบาลโคคลาม
ได้เข้าเยี่ยมอาการของนายพีรพัฒน์หลังทราบข่าว
พร้อมระบุว่าจะช่วยประสานงานในส่วนที่ยังขาดเหลือ
และจะช่วยพูดคุยกับทางห้างสรรพสินค้าในการเจรจาไก่เกลี่ย
พร้อมเตรียมร่วมกันหารือแนวทางในการแก้ไขปัญหา
เนื่องจากไม่ต้องการให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำขึ้นอีก
ส่วนทางห้างสรรพสินค้าได้ชี้แจงทางโทรศัพท์เพียงสั้นว่า
ได้มีการพูดคุยกับทางผู้เสียหายแล้ว
ซึ่งเหตุการณ์นี้ถือเป็นเหตุสุดวิสัย

โดยทางศูนย์การค้าได้เปิดพื้นที่ให้ร้านเข้ามาเช่า

จะอยู่ในความรับผิดชอบของร้านนั้นๆ
ซึ่งทางห้างได้แต่มองภาพรวม

เหตุการณ์นี้ไม่ใช่เรื่องที่เกิดได้ง่ายนัก
แต่เป็นสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้น
และไม่ควรมีสัตว์มีพิษอยู่ในห้างสรรพสินค้า
เยาวชนและเด็กเล็กรวมอยู่ด้วย
เพราะอาจจะไม่โชคดีแบบนี้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน